รัฐธรรมนูลกำหนดให้คณะรัฐมนตรีมีได้ไม่เกิน สามสิบหก คน
หรือ หนึ่ง นายกบวก สามสิบห้า รัฐมนตรี คุณสมบัติทั่วทั่วไปของครม.
เช่นอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปี การศึกษาปริญญาตรีขึ้นไป
มีความซื่อสัตว์สุจริตไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน
หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ไม่เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำการอันเป็นการทุจริตในการเลือกตั้งเป็นต้น
สำหรับนายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน แปด ปีไม่ได้
ยกเว้นกรณีเป็นนายกรักษาการ
ส่วนรัฐมนตรีถ้าความเป็นนายกสิ้นสุดรัฐมนตรีทั้งคณะก็ต้องพ้นจากตำแหน่งตามไปด้วย
การทำหน้าที่ของคอรมอชุดใหม่นอกจากจะต้องปฏิบัติหน้าที่
และใช้อำนาจด้วยความซื่อสัตว์สุจริตเสียสละเปิดเผย
เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดให้องค์กรอิสระสามารถเข้ามาตรวจสอบได้
โดยเฉพาะประเด็นคอรมอต้องไม่กระทำการ
อันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์เช่นไม่รับแทรกแซงหรือก้าวก่าย
การเข้ารับสัมปทานจากรัฐไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งการกระทำใด
โดยมิชอบตามที่กำหนดในมาตรฐานทางจริยธรรม

นายกและรัฐมนตรีต้องไม่กระทำการใด

อันเป็นการขัดขวางหรือแทรกแทรงการใช้สิทธิ

ของหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนโดยมิชอบ